อะมาดูเรื่องของบ้านใกล้เรือนเคียง
มันก็มีการแชร์กันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วมีเด็กสองคนซ้อนอยู่ด้านหลัง
แล้วมันก็มีคลิปว่าเกิดการด่าทอกันกับรถเก๋งคันหนึ่ง

เดี๋ยวดูคลิปแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังสรุปญาติกันนะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพักค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ถ่ายรูปอะไรด้วย มึงถ่ายรูปอะไร ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย มึงถ่ายรูปอะไร
อะไรหรือยังคะ ฮะมึงถ่ายรูปไหม เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพัก มึงถามมึงถามมึงถ่ายรูปอะไรนะ

น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่ ด้วยนะ เออแต่ว่าอีก ทั้งคู่ทั้งคู่ แต่ผม
เป็นห่วงเขานะเพราะเขาไม่มองทางเลยนะคุณ ก็หันมาด่ากันไปด่ากันมา
นะอีกฝ่ายหนึ่งก็ถ่ายคลิปอีกฝ่ายหนึ่งก็มีเด็กซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหลังสองคนนะคะ
แล้วก็เด็กเล็กทั้งสองคนเลยนะคะเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้จริงจริงก็แชร์คลิปนี้กันให้ว่อนเลยมันอันตรายแล้วค่ะ
เพราะเพจสายไหมต้องรอดเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ไว้
แล้วก็บอกไว้ด้วยว่าเป็นห่วงเด็กสองคนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
กลัวจะเป็นอันตรายเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
คนถ่ายคลิปเนี่ยชื่อว่านางสาวธัญนันภูลทรัพย์นะคะ

คนเธอเนี่ยกับผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์มาด่าเธอเนี่ยชื่อว่าเปิ้ล
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเปิ้ลแล้วก็มาด่าเธอ
เอาจริงนะเป็นญาติของแฟนนะเปิ้ลเนี่ยบ้านอยู่ติดกัน
มีปัญหาเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาทะเลาะกันเรื่อยมา
กุมภาพันธ์นะเขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของหมา
คือมีหมาที่เพื่อนบ้านมาฝากเธอเลี้ยงไว้ไปฉี่ที่บริเวณหน้าบ้าน
กับแม่เปิ้ลไม่พอใจก็เลยมาด่าค่ะ
ไม่พอใจกันกลายเป็นก็เริ่มทะเลาะกัน
จริงก็พยายามคุยพูดคุยกันแล้วแต่เคลียร์กันแล้วมันไม่เป็นผล
ตัดสินใจไม่อยากมีปัญหาก็เลยย้ายไปอยู่กับบ้านญาติ

เขาให้ข้อมูลเขาบอกว่าเขาก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้กลัวมีปัญหาตามมา
พอเช้าวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
เธอบอกว่าเธอก็เลยตัดสินใจไปถ่ายรูป
แล้วไปเก็บคลิปกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน

น่าจะเป็นพนักงานอยู่ในโรงพยาบาลแหละ
เธอบอกว่าเธอไปทำงานที่โรงพยาบาลชะอำ
ทีนี้เปิ้ลขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบ

เธอเลยตัดสินใจเอามือถือมาถ่ายคลิปไว้อย่างที่ได้เห็น
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมคะเราเองก็ต้องไปฟังเปิ้ลเหมือนกัน

ตลอดทางเลยก็คือแบบ
เขาตีคู่มาแล้วเขาก็จะกระชากให้เราแบบลงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ท้าให้เราลงมาด้วยแล้วเขาก็ด่าด่าด่า
จนไปถึงหน้าที่ทำงานหนูหนูจะเลี้ยวเข้าแต่ว่าเขาอะ กันเอาไว้
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ด่าบอกว่า
แบบมึงลงมาสิอะไรอย่างเงี้ยมึงไปกับตำรวจกับกูเลยอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยบอกว่าสิบโมงค่ะพี่ตำรวจนัดสิบโมงอะไรอย่างเงี้ย

พอเขาถีบเสร็จแล้วอะค่ะถีบประมาณ สองถึงสาม ครั้ง

เราต้องไปฟังทางฝั่งของนางสาวเปิ้ลกันบ้าง

คุณเปิ้ลเนี่ยอายุสามสิบปีชี้แจงบอกแบบนี้ว่า
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปประกบ ด่าแบบนั้นเพราะอะไร ยี่สิบหก
เพราะเขาไม่ พอใจที่อีกฝ่ายมา ด่าแบบเสีย หายๆแล้วมาด่า แม่เขา ด้วยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกคือ หมามันอยู่ในรั้ว รั้วมัน เป็นรั้วหน้าบ้านหนู คือ
เพราะก่อนหน้านี้เอาจริงแค่ไปเตือนเรื่อง
ปล่อยหมามาขี้บริเวณหน้าบ้าน
เขาก็เลยแค่ไปเตือนสุดท้ายมันมีเรื่องตามมาจนถึงวันนั้น
วันนั้นเขาบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอโดยบังเอิญ

จะไปส่งลูกสาวซึ่งอายุแปดขวบและลูกชายหกขวบที่โรงเรียน
ทีนี้ก็แค่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วไปถามคนถ่ายคลิปว่า
นี่เธอมาถ่ายรูปหน้าบ้านฉันทำไม

ก็ฝ่ายนั้นพยายามจะพูดดีเข้าตัว
แล้วก็ยั่วให้เธอด่าแล้วก็ใช้วิธีการถ่ายคลิปค่ะ
เอาไปคือเอาตัวเองดีอะก็ตั้งคลิปด่า
เหมือนหนูเป็นภาษาแบบคนบ้านนะแม่ค้า
ก็ด่าทุกอย่างคำด่า
หนูก็บอกตำรวจแล้วมันไม่รับประกัน
คือว่าหนูก็ไม่ได้ยอมคือว่าหนูไม่ยอมอยู่แล้วอะ
คืออ้างว่าหนูจะไปทำร้ายไปตี

ถ้าไปทำหรือตบหรือข่วนเลยสักนิด
ก็ว่าไปอย่างแต่ไม่ได้แตะไม่ได้ทำร้าย
แต่ไปพูดว่าหนูทำร้ายทำร้ายร่างกาย

ก่อนหน้านี้ทางด้านของคนถ่ายคลิปนางสาวธัญนัน

ไปแจ้งความคู่กรณีแล้วค่ะที่เอาภาพของเธอไปออกสื่อ

ยืนยันเธอจะไม่ยอมและไม่ยอมเจรจาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เคลียร์กันหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าเป็นญาติกันด้วยเนาะ